เป็นข่าวสุดเศร้าสำหรับการจากไปของชาญอารีกุล
ซึ่งตกจากคอนโดเสียชีวิตเมื่อกลางดึกคืนวันที่ หนึ่ง มีนาคมที่ผ่านมา
โดยชาญในวัย สิบเก้า ปี เป็นหนึ่งในนักกีฬาโบว์ลิ่งอนาคตไกล
เคยติดทีมชาติไทยมาแล้ว ซึ่งเขาเริ่มเล่นโบว์ลิ่งตั้งแต่ หก ขวบ
จากการโยนเล่นๆกับครอบครัว แม้จะมีช่วงที่เว้นว่างไป
แต่ก็กลับมาเล่นแบบจริงจังอีกครั้ง กระทั่งอายุ สิบสาม ปี
ชาญได้เข้าสู่เส้นทางนักกีฬาทีมชาติ หลังจากได้มาเล่นกับพี่ๆในรุ่นประชาชน
และได้ลงแข่งประเภทคู่กับรุ่นพี่ในทีมชาติแล้วได้แชมป์มา
ทำให้มีคนเห็นแวว เรียกตัวเข้ามาซ้อมในแคมป์ทีมชาติ
จากนั้นชาญก็พัฒนาฝีมือจนสามารถคว้าแชมป์รุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน สิบแปด ปี
จากการแข่งขันโบว์ลิ่งรายการการประปานครหลวง ชิงแชมป์ประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ด้วยคะแนนรวม สองพันห้าร้อยยี่สิบ คะแนน ก่อนได้สิทธิ์เป็นตัวยืนทีมชาติ
ซึ่งสมาคมโบว์ลิ่งแห่งประเทศไทยได้พูดถึงชาญในเวลานั้น ว่าจะเป็นอนาคตที่ดี และเขาสามารถไปได้ไกลกับกีฬาชนิดนี้
ต่อมาชาญมีชื่อติดหนึ่งใน ยี่สิบสอง คนที่สมาคมกีฬาโบว์ลิ่งแห่งประเทศไทยเรียกเก็บตัวเพื่อเตรียมทำศึกใหญ่
อย่างเอเชียนอินดอร์และมาเชียลอาร์ตเกม ซีเกม และเยาวชนชิงแชมป์โลก ร่วมกับรุ่นพี่ยอดฝีมือของประเทศ เช่นโจยานพลลาภอาภารัตน์
ชาญเคยกล่าวเอาไว้เมื่อตอนอายุ สิบเจ็ด ปีว่า เป้าหมายในอนาคตอยากติดทีมชาติไทย ไปแข่งซีเกมหรือเอเชียนเกม รู้สึกว่าแค่ได้ไปแข่งก็ดีใจแล้ว
เพราะจากรุ่นพี่ในทีมชาติตอนนี้ก็เก่งๆกันทั้งนั้น ถ้าจะไต่เต้าขึ้นไปสู่ชุดใหญ่ ก็น่าต้องใช้เวลาอีก สี่ถึงหก ปี เพราะต้องสั่งสมประสบการณ์อีกมากพอควร
ทั้งนี้ตำรวจได้รับแจ้งเหตุการเสียชีวิตของชาญ เมื่อเวลา สามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ หนึ่ง มีนาคมที่ผ่านมา
โดยตำรวจสน.สำเรย์ได้รับแจ้งเหตุว่ามีชายหนุ่มตกจากคอนโดมิเนียมหรูย่านธนบุรีเสียชีวิต เข้าตรวจสอบจึงพบว่าเป็นร่างของชาญอารีกุล ซึ่งพักอาศัยอยู่ที่ชั้น เก้า ของคอนโดแห่งนี้
ตำรวจเก็บหลักฐานและสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดต่อไป
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยด้วย